วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเมนูหวาน
ที่รังสรรค์ออกมาจากของขาวอย่างปลาทู
เป็นยังไงแล้วจะรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูอะไรได้บ้างนั้น

ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปทานอาหารหวาน
ที่รังสรรค์มาจากอาหารข่าวอย่างปลาทู
ใครล่ะครับจะไปคิดว่าปลาทูจะมาทำเป็นของหวานได้
แต่ละเมนูเนี่ยจะรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูหวานอะไรได้บ้าง
ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ไปกันที่ศูนย์บริรักษ์ไทยวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
ที่นี่เนี่ยเราได้พบกับดรรุ่งธรรมศรีวันธนสินอายุหกสิบสามปี
อดีตอาจารย์เกษียณและหัวหน้าศูนย์บริรักษ์ไทย
ปัจจุบันเนี่ยครับยังทำการสอนนักศึกษาด้านอาชีพ
ในคณะคหกรรมวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร
เพื่อต่อยอดงานด้านอาหารงานฝีมือต่างให้นักศึกษาด้วย
รวมถึงครั้งนี้อาจารย์เนี่ยจะพาทุกคน
ชิมความอร่อยของเมนูขนมที่ทำมาจากปลาทู
โดยนำมาแปรรูปให้เป็นเมนูขนมที่หลากหลายรสชาติ
และอร่อยชวนชิม
อาจารย์รุ่งธรรมได้นำปลาทูมาทำเป็นเมนูขนมทั้งหมดสามอย่างด้วยกัน
นั่นก็คือเค้กปลาทู

และแซนวิชปลาทู
แต่ละเมนูเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะทำมาจากปลาทู
ซึ่งทุกเมนูจะเริ่มจากการนำปลาทูไปทอดก่อน
แล้วนำมาแยกเนื้อออกจากกล้างของปลาทู
เรามาเริ่มกันที่เมนูเค้กปลาทูกันเลยครับ
วิธีการทำก็คือนำเนยสดนมข้นหวานแป้งทำเค้ก
ผงฟูไข่ไก่น้ำตาลสายหอมเจียวและเนื้อปลาทู
นำลงไปตีให้เป็นเนื้อเดียวกันจนได้ที่
จากนั้นตักใส่ถาดเค้กที่เตรียมไว้แล้วนำเข้าเต้าอบ
ใช้ไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเซลเซียตอบนานสามสิบนาที
ก็จะได้เค้กปลาทูแสนนุ่มหอมอร่อยแบบนี้แล้วล่ะครับ
ต่อกันที่วิธีการทำพายปลาทู
ตัวนี้เนี่ยต้องมีการทำไส้พายเริ่มจากการนำเนื้อปลาทู
มาบดให้ละเอียดผสมมายองเนสนมข้นหวานหอมใหญ่แครอท
ผักกาดหอมเกลือป่นคนให้เข้ากันแล้วตักใส่แป้งพายสำเร็จรูป
จากนั้นนำแป้งพายแบบแผ่นมาหั่นเป็นเส้น
วางบนถาดพายแล้วนำข้าวเต้าอบ
ใช้ความร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียตอบนานสามสิบนาที
จากนั้นก็จะได้พายปลาทูที่หอมหวานอร่อยแล้วล่ะครับ
และเมนูสุดท้ายกับวิธีการทำแซนวิชปลาทู
เมนูนี้เนี่ยเราจะใช้ไส้ที่ทำพายมาทาบบนแผ่นขนมปัง
จากนั้นก็หั่นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเพียงเท่านี้ก็จะได้แซนวิชปลาทูแล้วล่ะครับ
ง่ายไหมล่ะ หากใครอยากไปลิ้มลองเมนูเหล่านี้เนี่ย
ก็สามารถแวะไปได้ที่ร้านบริรักษ์คาเฟ่ศูนย์บริรักษ์ไทย
วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรหรือใครอยากทานที่บ้าน
ที่นี่เขาก็มีบริการส่งทั่วไทยนะจ๊ะโทรมาได้เลยจ้า
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำจากปลาทู แล้วมันเป็นขนมหวานอะ
ใช่แต่เป็นปลาทูที่มีสามเมนู
ปลาทูมาสามเมนู ถูกต้อง
ก็ลองดูแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีไอเดีย
อาจจะนำไปปรับใช้กันดูได้เพราะว่าดิฉันเคยเห็นเค้กที่เป็นแบบเค้กปลาช่อนอะไรอย่างนี้

เก๋มากทีเดียวของขาวเป็นของหวานได้สบายนะคะ